คุณผู้ชมคะหลายพื้นที่ที่ประสบปัญหาแบบนี้
ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย
โดยมีพันธมิตรนำของต่างมาให้กับทางไทยรัฐ

ที่ผ่านมาเราเริ่มดำเนินการ
กันเรากำลังจะแจกต่อเนื่องไปอีก
รวมแล้วประมาณ ห้าพัน กว่าชุดของถุงยางชีพ

ไปดูภาพบรรยากาศพร้อมกันเลยนะคะคุณผู้ชม
โดยเมื่อวานนี้นางสาวจิตสุภาวัชรพล
เจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาด
ที่มีการนำน้ำดื่มปลากระป๋องรวมถึงยาต่างๆเนี่ยนะคะมามอบให้
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในโครงการทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วม
เพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างค่ะ
โดยกลุ่มพันธมิตรที่นำของมาช่วยเหลือผู้ประสบภัย

บอกว่ารู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ
และขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม
ขอบคุณไทยรัฐที่เป็นศูนย์กลาง
ในการรับมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย
และจัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็ยินดีอย่างยิ่งที่ร่วมกับทางทันใจไทยช่วยภัยน้ำท่วม
ก็มามอบน้ำดื่ม ห้าพัน ขวดนะครับ
เพื่อช่วยผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับในขณะนี้
วันนี้เราก็เอาผลิตภัณฑ์ยาตำราหลวงนะครับ
จำนวน หนึ่งพัน ชุดนะครับมามอบให้นะครับ
เพื่อจะได้ช่วย พี่น้องที่ประสบน้ำท่วมกันอยู่นะครับ
ก็จะเป็นยาสามัญ พื้นๆเพื่อแก้ปัญหา
ถ้าเผื่อมันเกิดมีภาวะเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับ
เรามามอบซีเล็คหมื่นกระป๋องให้กับคนไทยนะคะ
ที่ ประสบน้ำท่วมลำบากจากน้ำท่วมนะคะ
ก็อยากจะให้กำลังใจคนไทยทุกคนที่ลำบากช่วงนี้
ส่วนทางด้านนางสาวจิตสุภาก็บอกว่าดีใจแทนประชาชนคนไทยค่ะ
ทุกคนในสังคมมีน้ำใจช่วยเหลือกัน
และขอบคุณกลุ่มพันธมิตรที่ได้นำสิ่งของ
มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยนะคะ
รู้สึกดีใจแทนคนไทยค่ะ
รู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบมีน้ำใจช่วยเหลือกัน
แล้วก็มันยังไงล่ะ
มันคือพอไปลงพื้นที่จริง
แล้วมันก็เห็นว่าสังคมมันจะอยู่ได้ด้วย

แล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์
ขอบคุณขอบคุณแทนประชาชนคนไทยทุกคน
ที่ที่สปอนเซอร์ทุกท่านช่วยเหลือแล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเขาค่ะ

ใช้เวลาอันรวดเร็วเพราะว่าพนักงานไทยรัฐทุกคนไประดมกำลังกัน
หลังจากนี้ก็จะส่งต่อให้ถึงมือผู้ประสบภัย
ในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไปนะคะ
อย่างการลงพื้นที่ในครั้งแรกเนี่ยทั้งคุณวัชระคุณจิตสุภา
ก็ลงพื้นที่ไปที่วัดโบดบนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลงเรือไปเลยแล้วก็ไปแจกให้กับผู้ประสบภัย
บางคนไม่สามารถเดินทางออกมารับที่วัดได้ไงคะ

อยู่แต่ที่บ้านเราก็เอาของไปมอบให้ถึงมือถึงบ้านเลยนะคะ
ก็ไปกันวันที่สองตุลาคมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็เตรียมวางแผนเดินทางกันต่อเนื่อง
มื่อวานต่อเนื่องมาวันพรุ่งนี้วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดต่อเนื่องกันด้วยนะคะ